ดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุ

แข่งขันระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม

ในส่วนความพร้อมทางด้านพลเอกเดชาเหมกระศรี

ก็อาจจะลดวันกักตัวเหลือเพียงแค่เจ็ดวัน

แต่มีผลตรวจว่าปลอดเชื้อโควิดสิบเก้า

โดยมาตรการจะต้องผ่านการพิจารณาแล้วก็เห็นชอบจากสบคชุดใหญ่
ในวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะครับ